สนุกมากที่นี่เขามีดนตรงดนตรีเล่นกันอย่างเมามัน

ระดับมืออาชีพนักร้องนักเต้นแล้วก็นักดนตรีระดับมืออาชีพ

มันขนาดนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่คุณ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณัฐธาตุทองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
โหกลับสวัสดีค่ะท่าน
โอ้ยร่อยแรงร่อยแรง

ตีมันจริง ปรบมือรัวเลยครับ
แล้วก็ให้แบบว่ากดไลค์กันแบบว่ากระหน่ำสำหรับลีลาของท่านนะครับ ยอดอะ
โอ้โห ท่านนะท่านอธิการบดีนะ
แค่ชื่อวงก็รู้แล้วครูทั้งนั้นเลยครับ
ระดับปรมาจารย์ ใช่
เขามาในงานนี้ครับงานเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่จัดขึ้นบริเวณกลางสนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช
เขามาแสดงเนี่ยนะเพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นน้ำจิตน้ำใจจากชาวใต้ที่ส่งต่อไปยังภาคอีสานอุบลราชธานี
โอ้โห ท่านอธิการดูมีรอยยิ้มนะดูมีความสุขนะ
ทำด้วยความสุขไงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
แล้วอย่างที่บอก กีตงกีต้ามือบงมือเบ

โอ้โหทั้งนั้นทั้งนั้นเนี่ยครับ วงดนตรีน้ำมันสุด
แล้วพอมีการแสดงดนตรีแน่นอนก็ต้องมีคนมาดู
อ้าวคนหาย

แต่งตัวเป็นผีแบบนี้นะครับ
เพื่อเรียกความสนใจให้กับคนที่มาร่วมงาน

จะไปเดินเพื่อช่วยกันระดมทุนหาเงิน
เพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลราชธานีไงล่ะ
นี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
น้องนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวในงานนี้เขาก็ได้
ร่วมกันทำบุญนะครับก็หยอดกันลงไป
เขาเชื่อกันว่าพลังแรงศรัทธาในครั้งนี้
ที่จะระดมทุนกันไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยเนี่ย

นี่คือทานน้ำใจนะที่หลั่งไหลขึ้นไปยังภาคอีสาน
สุดยอดเห็นแล้วต้องปรบมือให้
โอ้โหสุดยอดผมเป็นวงดนตรีของคณาจารย์ที่สุดยอดมาก

เออตีมันมากอะสุดยอดเลยโอ้โห

พลังต้องดีนะเครื่องต้องดีนะเนี่ย
ไม่ใช่แค่มือกลองนะมือกีต้ามือเบสทุกคนนี้
ใช่ใส่เต็มมากแล้วคุณที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมว่าอาจารย์ทุกท่านเล่นจากหัวใจ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะนี่ไม่ได้เรียกเป็นมือสมัครเล่นแล้วมืออาชีพ
นี่ดีไม่ควงไม้กอง
โอ้โหเรียกว่า สามารถจริงนะโอ้โหสุดยอดจริงแล้วคุณผู้ชมค่ะ ท่านสุดยอดเลยอะ
แล้วก็ที่สำคัญในสิ่งที่ทำเนี่ยก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมกันด้วย